มีเรื่องมาเตือนภัยไม่ใช่แค่สาวเข้าห้องน้ำต้องระวัง
เดี๋ยวนี้หนุ่มเข้าห้องน้ำเองต้องระวัง
มองล่างมองบนมองซ้ายมองขวากันหน่อย
น้องผู้ชายคนนี้อายุสิบเจ็ดปีครับ
ก็ปวดท้องแวะไปทำธุระในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

เข้าไปเข้ามาปรากฏว่ามีมือถือลอดมาแอบถ่ายคลิป
ซะอย่างนั้นรู้ตัวทันตามตะคุบเอาไว้ได้
ขอดูมือถือเขาจะให้ดูหรือเปล่า

เดี๋ยวแป๊บนึงสิคุณโอ้ยเห็นไหม
มีหรอกเนี่ยก็มีแต่ ผมขอดูที่พี่รถได้ไหมครับได้ครับพี่ ถ้าพี่บริสุทธิ์ใจพี่ก็เปิดให้ผมดู ไม่ใช่ครับผมขอดูเองนะ อุ้ยมันก็มีแต่อย่างเงี้ยผม

ไปลองกันก่อน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับคุณบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าคุณพี่ให้ผมดูดิพี่ถ้าพี่บริ
ต้องขู่นะ ผมรู้สึกสับสน

สุดท้ายโทรเรียกตำรวจนะ

อยู่ที่อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีครับ

น้องผู้ชายคนนี้นะกับเพื่อนนะฮะ

ผู้ชายเสื้อดำแดงคนนี้

ดูคลิปมือถือในโทรศัพท์ของเขา

หารเชิงชัยอายุสามสิบเจ็ดปี
คือเขาบอกว่าเขารู้ว่านายคนนี้
ในห้องน้ำนะเขาเห็นเขาก็เลยออกมาแล้วขอดูแต่ว่านายคนนี้ไม่ยอมให้ดูก็เลยมีปากเสียงกันจนสุดท้ายต้องแจ้งตำรวจมาเข้ามาตรวจสอบผู้เสียหายบอกว่าแวะมาเข้าห้องน้ำเพื่อนก็มาด้วยก็เห็นว่ามีผู้ชายคนนี้ใช้โทรศัพท์มือถือแอบถ่ายเข้าไปก็เลยรอให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยออกมาจากห้องน้ำก่อนคือเขาเข้าห้องน้ำข้างๆนะฮะ แล้วก็เลยให้พลเมืองดีกับแม่บ้านช่วยกันเรียก ให้กับคนที่ถ่าย อ่า
ที่ชื่อว่าชายกิจเนี่ยออกมาไหนออกมาซิเมื่อกี้เข้าไปทำอะไรขอดูมือถือหน่อยตอนแรกชายกิจเนี่ยพูดจาบ่ายเบียงไม่ยอมอย่างนั้นอย่างนี้เป็นรูปคนอื่นบ้างไม่ให้ดูบ้างอะไรบ้างแล้วสุดท้ายเขาจะยอมรับหรือเปล่าเอาไปฟังซะหน่อย จะไปทำงานประมาณเจ็ดโมงสี่สิบครับ แล้วผมปวดท้องไปเข้าห้องน้ำ ผม

ทำทีมายืนสูบบุหรี่มายืนอย่างนั้นอย่างนี้มาป้วนเปี้ยนตั้งแต่ตีห้าทุกวันน่ะ นะฮะถ้าเห็นผู้ชายหน้าตาดีก็จะแอบเข้าไปในห้องน้ำข้างๆเดินตามไปนะพอสายๆหน่อย
พอแม่บ้านมาก็จะเห็นมาทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยอะไรอย่างนี้นะฮะใครเข้าห้องน้ำก็ระวังกันด้วยละกัน
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็อันตรายผู้ชายก็อันตรายไม่แพ้กัน

ตอนแรกก๊อฟบอกหน้าตาดีพี่ก็เลยจะไม่ค่อยกล้าเล่าเลย ผมเคยโดน ทำไม
คือยืนปัสสาวะอยู่ในโถของเราเนี่ยแต่ข้างเป็นผู้ชายสูงอายุแล้วนะ
ก็ยืนเราก็นึกว่าของสงสัยท่านสูงอายุคงจะใช้เวลานานในการในการจะปัสสาวะนะ
ปรากฏว่ายืนเหลอยู่แบบนี้เหล อยู่แบบนี้เลย เออปุ้ย ตามปั๊มมีบ่อย

ก็รีบเสร็จภารกิจปุ้ยใครจะรู้ รอให้ดูอยู่